โดยหัวหน้าผู้ฝึกสอนก็หวังนะคะว่าทีมจะเอาชนะความกดดันต่างๆแล้วก็เก็บสามคะแนนตั้งแต่เกมแรกค่ะ
ตอนนี้สภาพความพร้อมของทีมถือว่าสมบูรณ์ค่ะโดยเชื่อนะคะว่าทีมที่เข้าร่วมการแข่งขันในครั้งนี้
ศักยภาพไม่ได้แตกต่างกันมากนักแต่จะไม่ประมาทอย่างแน่นอนส่วนคู่แข่งที่สำคัญที่สุดมองว่าก็คือทีมของตัวเองนี่แหละ
ซึ่งถ้าสามารถเอาชนะความกดดันต่างๆนะคะไม่ว่าจะเป็นการเป็นเจ้าภาพรวมถึงความได้เปรียบในเรื่องอื่นๆก็จะสามารถผ่านคู่แข่งทุกทีมได้อย่างแน่นอนค่ะ
ส่วน สิบเอ็ด ผู้เล่นของทีมชาติไทยนะคะคาดว่าจะมาในระบบ สี่ สาม สาม ค่ะผู้รักษาประตูนะคะนนท์ม่วงงามค่ะนายทวารจากทีมเชียงรายยูไนเต็ดค่ะ
เตอร์ฮาฟสองคนนะคะเป็นการจับคู่กันของพิรวัตรอัคธรรมดาวรุ่งจากบุรีรัมย์ที่จับคู่กับชินภัทรลีออกค่ะ
ซ้ายนะคะจะเป็นสุประวีมีประทังค่ะลงสนามวันคล้ายวันเกิดของตัวเองด้วยส่วนแบ็คขวาค่ะรัตนากรใหม่คามิค่ะ
นุเดชใหม่วงแล้วก็ชาววัดวิรชาติ
ส่วนสามประสานในแดนหน้านะคะก็จะมีชัยวัฒน์บูราณกับมนตรีพรหมสวัสดิ์ที่คอย support เกมรุกให้กับหน้าเป้านั่นก็คือสิทธิโชคกันหนูค่ะ
มาดูมองโกเลียนะคะที่มีกุญซือเป็นมิเชลไวท์ที่เคยคุมทีมชาติฟิลิปปินส์
เมื่อวานนี้ก็พาลงพาทีมลงฝึกซ้อมที่สนามสุพัชลาไสยด้วยการยืดเส้นยืดสายเบาๆค่ะ
พร้อมกับบอกนักเตะให้มุ่งมั่นในการเล่นแล้วก็ยอมรับนะคะว่าทีมชาติไทยเหนือกว่า
และก็ไม่ได้คาดหวังเรื่องของคะแนน แต่อยากจะสร้างทีมชุดนี้ไว้เพื่ออนาคตมากกว่าค่ะ
โดยมองโกเลียชุดนี้นะคะก็มีผู้เล่นเฉลี่ยอยู่ที่สิบอายุอยู่ที่ สิบเก้า ปีค่ะ
โดยมี หก คนนะคะที่มาจากทีมชุดใหญ่ และนักเตะที่น่าจับตามองก็คือมิดฟิลด์ตัวรุกวัยเพียงแค่ สิบหก ปีค่ะ
ชื่อว่ากันโบกัญญาบ้าค่ะ
สำหรับฟุตบอลยูยี่สิบสามชิงแชมป์เอเชียรอบคัดเลือกนะคะ
ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดสดทุกๆนัดที่ทีมชาติไทยลงแข่งขันนะคะ
เริ่มเข้าสัญญาณตั้งแต่เวลา สิบแปดนาฬิกาสามสิบนาที
ถ่ายทอดสดมาจากสนามสุพัชลาศัยนะคะ
เริ่มต้นวันนี้ค่ะพบกับมองโกเลียนะคะต่อด้วยวันศุกร์ที่ ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมพบกับมาเลเซียและก็ ยี่สิบสาม กรกฎาคมวันอาทิตย์
นัดสุดท้ายพบกับอินโดนีเซียค่ะ
รายการนี้ก็จะเอาแชมป์กลุ่ม สิบ ทีม แล้วก็รองแชมป์กลุ่มที่ดีที่สุด ห้า ทีม ผ่านเข้าสู่รอบสุดท้ายที่จีนต่อไปค่ะ
ส่วนอีกหนึ่งรายการที่ไทยรัฐทีวีช่อง สามสิบสอง จะถ่ายทอดสดนะคะ ก็คือฟุตบอลนัดพิเศษค่ะ
โดยจะลงแข่งขันกันในวันที่ ยี่สิบสอง กรกฎาคมนี้นะคะ เริ่มเข้าสัญญาณถ่ายทอดสดตั้งแต่เวลา สิบเก้านาฬิกายี่สิบนาทีเป็นต้นไปค่ะ